คดีค่อนข้างโหดอีกคดีหนึ่งฮะลูกเลี้ยงคลั่งลูกเลี้ยงคลั่งยิงพ่อเลี้ยงตายคาที่ฮะตั้งใจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากเกิดเหตุดูเหตุการณ์นี้ก่อนฮะ
ตาย

ควงแฟบไปเนี่ยหัวพ่อเลี้ยง ครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับหลานชายสิบขวบถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คืออเนกอเนกคำแสงเดียอายุสามสิบสี่ปี
เป็นลูกเลี้ยงนะครับถีบประตูบุกเข้าไปในห้องพ่อเลี้ยง
เลี้ยงก็คือนายประชาพดุงสวัสดิ์อายุห้าสิบสองปี
โต้ฟันหัวไม่ยั้งเลยครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ย
ประชาตั้งสติได้พ่อเลี้ยงตั้งสติได้
คว้าปืนที่หัวเตียงคว้าปืนที่หัวเตียง
แล้วก็ตั้งใจเหมือนจะยิงสกัดยิงยับยั้งไปโป้ง
เข้าหัวใจพอดีฮะทำให้นายอเนกเนี่ย
ตายคาที่แล้วคนเป็นแม่เนี่ยระทมที่สุดแล้ว
เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้คนเป็นเป็นสามีนะ
ก็เหมือนจะโดนลูกฆ่าคนเป็นลูกก็โดนสามีใหม่ยิงตาย

แม่บอกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าไอ้ลูกชายมันจะเข้ามาเยี่ยมยาย
ยายซึ่งป่วยเป็นอมภาษณ์อยู่บนเตียงไม่นะฮะ
พอมาถึงมันถามหาพ่อเลี้ยงเลยมันเรียกไอ้ด้วยเรียกไอ้เลยนะ

สุดท้ายแล้วไม่ยอมฟังแม่เดินไปที่ห้องครัวหยิบมีดมา
แล้วก็ถี่ประตูก่อเหตุอุกชะกันครั้งนี้
แต่สุดท้ายพ่อเลี้ยงคว้าปืนมาได้
โป้งเดียวทำให้ลูกเนี่ยตายคาที่นะครับ

เขาบอกกูจะฆ่ามันเสร็จแล้วเขาโดดถีบประตู
แล้วเขาก่อนที่จะถีบเขาวิ่งมาในครัวก่อน
หยิบมีดบางต่อแล้วไปถีบประตู
ถีบประตูประตูทีเดียวประตูกระเด็นออกเลย

เข้าไปถึง พ่อเลี้ยงก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
ก็ฟันเข้ากลางหัวพ่อเลยฟันฟัน
แบบฟันไปสี่ห้าเขาจะเข้าไปแย่งมีดน่ะ พ่อเลี้ยงก็คงจะแบบว่าทนไม่ไหวแกก็เลยคว้าปืนอยู่หลังตู้ที่วางไว้เลย ยิงไปนัดหนึ่ง นัดหนึ่งเลยฉันก็นึกว่าเขาไม่ได้โดนยิงเพราะมัน
หูฉันอื้อแล้วไงฉันเห็นแต่เลือดคนที่เป็นพ่อน่ะเลือดเต็มหน้าเต็ม
หลานชายสิบขวบคนที่ถ่ายคลิปอะ
เขาบอกเห็นชัดเลยฮะว่าตอนนั้นอเนกบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อนนะครับ

เหตุสลดครั้งนี้ถือว่าสลดสยดสยองจริงจันทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ้านเลขที่หกหมู่สามตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่ฮะ
เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้จริงแล้วลูกเลี้ยงเนี่ยพ่อเลี้ยง
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่สี่ขวบ คือดูแลกันมาตั้งแต่แล้วไม่เคยมีเรื่องราวบาดหมางใดๆค่ะอืม